จะมีลูกยิงสุดสวยสนามไหนไปติดตามกันครับ

ที่โยกหลอกดึงหลบผู้เล่นของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก่อนยิงอัดเข้าไปอย่างสุดสวย
แต่สุดท้ายทีมแพ้มเกษมบัณฑิตไปสุดมัน สาม ประตูต่อ
อันดับที่สี่
ไปต่อกันที่ในเกมที่ราชนาวีเปิดบ้านพบกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยประตูสุดสวยจากความสามารถของวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์ดึงบอลหลบผู้เล่นไปสองคน
ก่อนจะเลี้ยงเข้ากลางกดเต็มข้อบอลเสยผู้รักษาประตูเข้าไป
ให้ราชนาวีพลิกแซงเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ

มาดูประตูที่เกิดจากความนิ่งเยือกเย็นของผู้เล่นห้องเย็นท่าข้าม
โดยเป็นจังหวะที่พรเทพโสนมิตรเอาบอลลงจ่ายต่อให้อำพลศรีละแก้ว
ก่อนที่อำพลจะแต่งบอลก่อนยกหนีสองผู้เล่นชลบุรีเข้าไปแบบเหนือชั้นสุดเยือกเย็น

โดยเป็นจังหวะที่เล่นฟรีคิกเปลี่ยนจุดมาให้
นพรุษเชื้อหมอดูวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อบอลพุ่งเข้าเสาสองไปอย่างเฉียบคม

ปิดท้ายประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ที่ สิบเก้า เป็นจังหวะสวนยาวของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
บอลมาถึงกฤษฎาพรทองขาว วิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้าย บอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยม